สองวันสองคืนที่พยายามไล่ล่าโอ
ลวงเซลล์สาวไปขืนใจคุณผู้ชม
หลอกเขาว่าจะซื้อรถ สุดท้ายทำแบบนี้ อ่าฮะ
แล้วในปฏิบัติการค้นหาในโอเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ

สุดท้ายจับตัวได้เรียบร้อยค่ะ
ครับ ตอนรวบตัวได้นะฮะนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมคะตอนชาวบ้านเนี่ย
ไปเจอตัวตัวในโอเนี่ยนะคะบอกชื่อจริงหน่อย
นายชัยยศเลียวดำอายุสี่สิบแปดปีผู้ต้องหา
หลังจากที่เป็นข่าวคลึกโครมเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา
เขาไปก่อเหตุลวงเซลล์สาวอายุสามสิบห้าปีไปข่มขืนนะคะ
ในสวนยางพาราค่ะที่อำเภอเมืองระยอง
ชาวบ้านเนี่ยนะคะก็บอกแบบนี้ชาว
มีกลุ่มชาวบ้านที่เขาช่วยเหลือหญิงสาวผู้เสียหายนะคะ

จนกระทั่งมีการสนที่กำลังกันไปปิดล้อมพื้นที่บริเวณนั้น

จนกระทั่งนะคะผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ชาวบ้านนี่แหละมีคนไปแจ้งแจ้งผู้ใหญ่บ้านเฉลิมค่ะ

ในโอเนี่ยมีคนไปเจออยู่ที่หน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่ง
เลยก็เลยรีบมาดูและประสานตำรวจมา
มาถึงเจอในโอโอ้โหนี่สภาพอย่างนี้แหละ

แล้วในมือที่มีถุงคุณผู้ชมเห็นไหม

คิดว่าน่าจะขโมยมาจากบ้านของชาวบ้านนั่นแหละ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก่อนจะมาเจอตัวในโอวันนี้
เขาไปขโมยของเข้าบ้านของชาวบ้าน

แล้วตอนที่นายโอเห็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย

เขาก็เดินแบบเหมือนกับจะไม่ค่อยมีแรงเท่าไห
อืมแล้วเขายอมให้จับโดยดีหรือว่า

ผมบอกเออมากับผมป่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพาไปกินข้าว
แต่ดีแล้วได้ตัวไปเพราะชาวบ้านจะได้แบบ อยู่สงบ

ไง นี่ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าเขาก็ยอมตามมาแต่โดยดี
อาจจะไม่มีแรงแล้วด้วยล่ะค่ะสภาพนั้นนะ

เขาบอกเขาไม่ได้มีเจตนาในการก่อเหตุข่มขืนนะ

ตั้งใจจะซื้อไอ้มอเตอร์ไซคันนี้จริงๆกับเซลล์สาวรายนี้

ให้เหตุผลแบบนี้นะคุณผู้ชมลองฟังว่าเชื่อไหม
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่
แล้วไม่รู้ตัวด้วยที่ทำลงไปก็เสียใจ
อยากขอโทษหญิงสาวผู้เสียหายค่ะ

และทางเจ้าหน้าที่เนี่ยตามตะโกนเรียกเขาสองวันสองคืน

จริงเขาได้ยินเสียงตำรวจกับชาวบ้านตะโกนตลอดเลยนะ
แล้วที่ตำรวจกับชาวบ้านพยายามไปตามตัว
พอเขาได้ยินเสียงว่ามีคนพยายามตามหาเขาก็หมอบลงกับพื้นดิน
พอกลางวันก็ลงมาขโมยของตามบ้านต่าง

คืนแรกไปนอนบนเขาคืนที่สองนอนตรงเชิงเขา
จนกระทั่งเช้าวันนี้นี่แหละเดินลงเขามาเรื่อย
แล้วมาเจอชาวบ้านก็เลยโดนจับตัวค่ะ พี่คะ ทำไมพี่ถึงก่อเหตุอะคะ ไม่รู้เหมือนกันครับ คือตอนนั้นเราเราเราเจตนาเราตั้งใจมาก่อนไหม ไม่เลยครับไม่ได้ตั้งใจจะ ทำตั้งใจเอารถครับ อ๋อคือจริง ๆ แล้วเราก็คือจะซื้อรถเนาะ ไม่ได้ตั้งใจจะลวงเข้ามา ครับ
เหตุไปตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ครับพี่ ไม่ ไม่รู้ หลังจากก่อเหตุแล้วพี่ รู้สึกยังไงมั่งครับพี่ กลัวใหญ่ๆครับ กลัวเลยตามตามตามตามผมมามอบตัวเนี่ย เอาหลายกลมเกินใช่ไหมผมมาผมก็ลูกท้อง อยากขอโทษเขา ยอมยอมรับผิด

ผมเนี่ยจริงจะซื้อรถจริง

ก็เลยนัดเซลล์สาวมาผมตั้งใจจะซื้อรถ

แต่ทีนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร
ถึงได้ไปข่มขืนเขาผมไม่รู้

นั่นแหละจุดที่นัดนะคะจุดแรกคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าสอบปากคำเสร็จก็ต้องคุมตัวไปทำแผนนะคะ

แล้วจุดนี้นี่แหละคือจุดที่เขาออกอุบาย
ทางด้านของเซลล์สาวไปรับเอกสารที่พักในสวน
ตัวผู้เสียหายเข้าไปในป่าข้างสระน้ำ

ก็ไม่ลงจากรถแต่เจอมีดจี้เข้าไปเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วทางด้านของนายโอเนี่ยก็บอกว่า
ตัวเขากดผู้เสียหายลงน้ำขืนใจแล้วก็หนีขึ้นมาบนเขาเลย
หลังที่บอกแล้วค่ะว่าแอบลงมาขโมยโทรศัพท์ของชาวบ้าน

ทำแผนเสร็จก็คุมตัวกลับไปที่สถานีตำรวจนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเราโดยใช้กำลังประทุษร้ายหน่วงเหนียวกับหน่วงเหนียว
หน่วงเหนียวกักขังผู้อื่นค่ะโดยปราศจากเสรีภาพนำตัวไปดำเนินคดี
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะทางด้านของผู้เสียหายเซลล์สาวเนี่ย
เขาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ยืนยันแบบนี้นะว่า
ก่อนเกิดเหตุมีการพูดคุยกันก่อนนะก่อนที่จะไปพูดคุยกันเรื่อง
สัญญาซื้อรถมอเตอร์ไซค์กันเนี่ยตอนคุยกันกับเตโอเนี่ย
ก็มีเพื่อนมาร่วมพูดคุยด้วย เลยเธอเลยเชื่อแบบนี้ว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโอบอกว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้วางแผนมาก่อน
ไม่เชื่อเธอบอกว่ามีการวางแผนและเผลออาจมีคนร่วมขบวนการด้วย
ที่ว่าเพื่อนมาพูดคุยด้วยเพื่อนนายโอเหรอ?

มาร่วมพูดคุยด้วยอย่างนี้หรอฮะ
เธอก็เลยบอกว่าอาจจะมีคนมาร่วมขบวนการเรื่องนี้หรือเปล่า
แล้วก่อนหน้านั้นนะตอนที่ตามล่าตัวอยู่สองวันนะมีข่าว
แล้วชาวบ้านบอกแบบนี้บอกโอ้ขโมยเบียร์ขึ้นไปซดบนเขา

แต่ตำรวจถามเขาแล้วได้เอาเบียร์ไปหรือเปล่า
ไม่เอาไปครับผมมาเอาแค่โทรศัพท์ครับ